ช่วงนี้ไปดูเหตุอุกอาจที่จังหวัดราชบุรีครับในงานศพงานหนึ่ง
ก็มีการเชิญกำนันคนดังครับไปเป็นประธานงานศพกำลังไปจุด ธูปเทียนหน้าพระพระประธาน
จังหวะนั้นคนร้ายเข้าไปกราดยิงในงานศพคุณผู้ชมนะฮะ
ไปโดนผู้สมัครนายกเล็กเสียชีวิตหนึ่งไปโดนกำนันซึ่งเป็นประธานบาดเจ็บ
แล้วก็มีคนที่ไปร่วมงานบาดเจ็บอีกสี่ห้าคนทีเดียว
หน้าพระประธานเลยจุดทูบจุดเทียนครับคนร้ายยิงเลยฮะ
ในจุดเกิดเหตุเป็นสาราสวดศพนะครับภายในวัดท่ามะขามอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรี
เมื่อช่วงค่ำเมื่อวานเขามีพิธีการสวดศพ
ตำรวจเข้าไปตรวจสอบโอ้โหตอนไปเจอนะเก้าอี้ล้มกระจัดกระจาย
แขกที่ไปก็ต้องวิ่งหนีกันชุนละมุนไปหมด
มีรอยเลือดหลายจุดทั่วสาราแล้วก็มีปลอกกระสุนหลายนัดหลายขนาด
หัวกระสุนแตกตกเกลือนไปหมดเลยมือปืนเองก็หลบหนีไป
ตอนที่เข้าไปเนี่ยมีผู้บาดเจ็บทั้งหมดห้าคนสาหัสด้วย
กู้ภัยก็ต้องนำตัวส่งโรงพยาบาลนะฮะมีนายยิ่งพันธ์กันเกต
เป็นตำนานคนดังของพื้นที่ตำบลดอนทรายถูกยิงที่คอคุณผู้ชม
กระสุนทะลุหลอดลมอาการสาหัสเลยครับ
ตอนนี้ยังอยู่ที่โรงพยาบาลราชบุรีครับแล้วก็มีครูนงหรือว่านางวราพรเนียมรักษา
เป็นผู้สมัครนายกเทศมนตรีตำบลดอนทรายผู้สมัครนายกเล็กเนี่ยฮะ
อาการสาหัสเช่นเดียวกันนะตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาลกรุงเทพเมืองราชนะฮะ
แล้วก็เสียชีวิตในเวลาต่อมานะฮะกำนันเนี่ยบาดเจ็บสาหัส
สุดท้ายผู้สมัครนายกเล็กคนนี้เสียชีวิตเลยนะครับนะฮะ
ทีนี้ไปถามมรรคทายกของวัดชื่อว่านายสุกิตเขาบอกว่า
ก็วันที่สวดศพคือเมื่อวานเนี่ยก็เชิญนายยิ่งพันธ์นะเป็นกำนันคนดัง
มาเป็นประธานงานศพนะฮะขึ้นไปจุดทูบสักพักหนึ่งฮะ
ระหว่างการจุดทูปมีเสียงปืนดังขึ้นหลายนัดเลย
ทุกคนตะโกนในงานนะตะโกนกันเฮ้ยลบมีคนมายิง
ในงานมีคนเกือบร้อยคนพระเองก็มานั่งอยู่บนแท่น
กำลังจะรอสวดทุกคนต้องหมอบต้องคลานลงกับพื้นครับ
พอเสียงปืนมันเงียบสงบลงไปมีคนโดนยิงต้องหลายคน
คนร้ายเนี่ยไม่รู้ว่าเป็นใครมองไม่เห็นครับหลบหนีไป
คาดว่าน่าจะไปหลบอยู่หลังพระประธานในสารานี่แหละฮะ
แล้วก็เอาปืนเนี่ยออกมายิงนะครับเบื้องต้นเนี่ยตำรวจเขาก็เก็บหลักฐานทั้งหมด
เพื่อหาร่องรอยสาเหตุนะฮะน่าจะมาจากเรื่องของการแข่งขัน
ทางการเมืองในพื้นที่ค่อนข้างจะดูเดือดเพราะเขากำลังมีการสมัคร
นายกเทศมนตรีกันอยู่ แล้วคนที่ตายเนี่ยเป็นผู้สมัครนายกเทศมนตรีคนดังด้วย ครับ
ก็เลยคิดว่าน่าจะมีการเชื่อมโยงกับเรื่องของการเมืองท้องถิ่นในพื้นที่
แต่ว่าตำรวจกำลังหาข้อมูลเชื่อมโยงอยู่ว่าเป็นการล้างแค้นส่วนตัว
หรือว่าเหตุผลเรื่องของการแข่งขันทางการเมืองกันแน่นะครับ อืม